ไปต่อเรื่องของงูกันหน่อยดีกว่าเปลี่ยนบรรยากาศกันหน่อยคุณผู้ชม
ไปดูเรื่องแปลกกันบ้างเดี๋ยวนี้งูมันขึ้นชั้นสี่ได้แล้วนะ

ขึ้นไปอพาร์ทเมนต์นะฮะแล้วเจ้าของห้องเขาถ่ายไว้ได้

นี่มันมุดตามช่องลงช่องลมเนี่ยฮะ

ปีนขึ้นมายังไงคะเนี่ย

จริงเหรอ
เออมันตัวใหญ่เหมือนอนาคอนด้าเหมือนกันนะคุณนะ
คนถ่ายเขาขนลุก เออเราก็ขนลุกเหมือนกันแล้วครับ
เขาก็บอกว่าเออมันมาได้ยังไงคุณผู้ชม

ขึ้นไปอยู่ที่ชั้นสี่ของหอพักของผู้ชายคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย

แล้วก็เอามือถือโทรไปหากู้ภัยมาช่วยจับ
มันเลื้อยหนีนะจากชั้นสี่ลงไปชั้นสองคุณผู้ชม
ไปทางช่องระบายอากาศเข้าไปในซุกในห้องน้ำ

แต่คนที่เห็นเนี่ยบอกพ่อหนุ่มเอ้ย

มันปีนไปชั้นสี่เนี่ยมันอยากจะเข้าห้องคุณหรือเปล่า

แต่เจ้าของห้องเขา เลื้อยผ่านชั้นสองด้วยใช่ไหม

เพราะไปชั้นสองก่อนนี่ห้องเขาสี่หนึ่งศูนย์
แต่ว่าเจ้าของห้องเขาถือเคล็ดเอาเลขเก้าไปแปะทับข้างหลังก็เป็นสี่หนึ่ง

ก็เลยเจ้าของห้องก็เลยโพสต์ให้แล้วกัน
เผื่อใครจะเอาไปเสี่ยงโชคก็ว่ากันไป